ปกติเวลาเราอาบน้ำเสร็จแล้วรู้สึกยังไงกันคะ
สดชื่นสิครับ สดชื่นสบายใช่ไหมคะแต่ว่าชาวบ้าน
สองหมู่บ้านนี้บอกว่าโอ้โห อาบน้ำแล้วมันปวดแสบปวดร้อนตามตัวไปหมดเลยทั้งคันทั้งเป็นแผลผู้พองพี่เบิร์ตดู
ชาว บ้าน ใช่ชาวบ้านกว่าร้อยหลังคาเรือนเขาบอกว่าสื่อช่วยหน่อยได้ไหมให้หน่วยงานที่เกี่ยว ข้องมาช่วย ดูแลหน่อยสิ นี่เพราะ อาบน้ำเหรอ โอ้ โห
คันเขยอไปทั้งตัวเลยจนเป็นแผลผู้พองแบบนี้ทำยังไงอะ
ชาวบ้านหนองบอลแล้วก็บ้านโคกเพชรในตะบนกรันทาอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำนะคะ
เขาบอกว่าน้ำปลาปลาหมู่บ้านมันต้องสกระปกแน่
อาบแล้วคันทั้งตัวจนเป็นแผลผู้พองแบบนี้
เบื้องต้นเป็นหมู่บ้านหนองบอนหมู่สิบกับบ้านโคกเพชรหมู่เก้านะคะ
ไปตรวจสอบดูน้ำปลาปลาที่เขาใช้เนี่ยน้ำไหลปกติ
สีปกติคือใสแล้วก็ไม่ขุ่นแต่ชาวบ้านบอก
ถึงจะเห็นสีใสแต่มันสกปรกแน่
ชาวบ้านทั้งหมู่บ้านกว่าร้อยหลังคาเรือนอาบแล้วคันกันไปหมดเลยอะ
คือสองเดือนก่อนเขาบอกว่าน้ำปลาปลาที่เคยใช้เนี่ย
มันผิดปกติเพราะมันมีกลิ่นเหม็น
พออาบแล้วก็คันตอนแรกนึกว่าเอออาจจะเป็นเพราะอากาศร้อน
แต่ยิ่งอาบยิ่งคันยิ่งอาบยิ่งคัน

เขาถึงขั้นต้องเอากากมะพร้าวผสมสบู่ถูตัว
เวลาอาบน้ำไม่ค่ะแก้คัน
คือเอากากมะพร้าวเกาไปด้วยตอนอาบน้ำอะมันก็เป็นแผลหนักกว่าเดิม
นี่ค่ะบางคนบอกอาบไม่ไหวแล้วน้ำปลาปลา
เอาน้ำฝนที่รองในโอ่งอาบแบบประหยัดประหยัด
กว่าน้ำปลาปลามันจะสะอาดยังจะดีซะกว่า

เราก็ไปสอบถามนายกอบตกลันทาให้นะคะ
นายกอบตกรันทาบอกว่าตรวจสอบสาเหตุเบื้องต้นแล้วเนี่ย
น้ำปลาปลาไม่สะอาดจริงเพราะอะไรรู้ไหมคะ
เพราะมันไม่ได้ผ่านกระบวนการกรอง
เราก็ถามว่าอ้าวแล้วทำไมมันถึงไม่ผ่านกระบวนการกรองอะ
นายกอบตบอกว่าก็ระบบประปาแต่ละหมู่บ้านเนี่ยเขาจะดูแลกันเอง
เท่าที่รู้มาหมู่บ้านที่ประสบปัญหาเนี่ย
ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับต้นทางในเรื่องการจัดเก็บค่าน้ำปลาปลา

แต่ไม่เป็นไรตอนนี้นายกอบตกรันทาบอกว่า
ตั้งงบเพื่อแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ